ตามกันต่อนะคะสำหรับความคืบหน้าการเสียชีวิตของน้องไอแอล
เพิ่งเกิดได้เพียงสิบแปดวันหลังจากนั้นก็เสียชีวิต

แม่ไปแจ้งความกับตำรวจบอกว่าน้องหายไปเนี่ยนะคะ

วันนี้ค่ะตำรวจเองได้มีการนำตัวแม่ของน้องไอแอลเนี่ยไปฝากขังนะคะคือก่อนหน้านี้
สามข้อหาก็คือ หนึ่ง แจ้งความเท็จ ซ่อนเร้นอำพรางศพ แล้วก็ กระทำการประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย แจ้ง สาม ข้อหากับแม่ของน้องไอแอล
วันนี้ตำรวจนำตัวไปฝากขังที่ศาล
แล้วก็ในชั้นพนักงานสอบสวนมีการคัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะ
แม่ของน้องไอแอลชื่อเล่นชื่อว่าออย

วันนี้ตำรวจโรงพักศรีสัชนาลัยคุมตัวออกมาจากห้องขัง
คุณผู้ชมเห็นนะคะเนี่ยค่ะใส่เสื้อฮูตสีดำแบบนี้นะคะ
ปิดหน้าค่าตาแบบนี้ผู้สื่อข่าวของเรารายงานว่า
สีหน้าเรียบเฉยไม่ได้มีการตอบคำถามสื่อมวลชน
หลังจากนั้นตำรวจก็คุมตัวขึ้นรถไปฝากขังที่ศาล
จังหวัดสวรรคโลกเบื้องต้นพนักงานสอบสวนเอง
ก็มีการคัดค้านการประกันตัว
ขณะที่คุณพ่อและสามีของนางสาวออย
ก็ได้มาดูอาการของนางสาวอิสรพรหรือว่าออย
ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาบริเวณหน้าห้องขังด้วยนะคะ
และก็มีการพูดคุยนะถึงเรื่องของการเสียชีวิตของน้องไอแอล
โดยเฉพาะเรื่องของการทำพิธีทางศาสนาเขาคุยกันผ่านห้องลูกกลงห้องขัง
สามีของนางสาวอิสรพรบอกกับสื่อมวลชนเพียงสั้นบอกว่า
ไม่ได้มีการคุยอะไรกับนางสาวอิสราพรสีหน้าฝั่งสามีเนี่ยเคร่งเครียด
แล้วก็ปิดประตูรถออกไปอย่างรวดเร็วส่วนพ่อของนางสาวอิสรพรผู้ต้องหา
บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการเตรียมหลักทรัพย์ขอยื่นประกันตัวในชั้นศาล
คือชั้นพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวเดี๋ยวต้องดูนะคะว่าที่สุดแล้ว
ศาลจะมีคำสั่งให้ประกันตัวหรือเปล่าส่วนนางสมลีโตป้าของนางสาวอิสราพร
บอกว่าทางครอบครัวมีการปรึกษาหารือกันแล้วจะไม่ยื่นประกันตัวเพราะกลัวว่าหากออกมาอยู่ที่บ้าน
นางสาวอิสราพรเนี่ยอาจจะคิดสั้นฆ่าตัวตายเพราะที่บ้านเนี่ยก็ทุกคนทำงานหมด
ไม่มีใครคอยอยู่ดูแลจึงให้ทางเรือนจำเนี่ยเป็นคนดูแลแทนจะดีกว่า
และเงินที่จะนำไปประกันตัวจะเอาไว้ใช้เป็นค่าใช้จ่ายดูแลนางสาวอิสรพร
ในเรือนจำดีกว่านะคะคุณป้าของผู้ต้องหาบอกแบบนี้ค่ะ แฟนอ้อยเขาก็เขาก็อยู่กับแฟนเขาคนเขาก็ฮื้อเฝ้าแฟนทั้งคืนน่ะ เขาแฟนจะคิดสั้นจะนั่นจะนี่ห่วงมันใจของอ้อย
ปากอย่างสักอย่างเลย ปากแข็งกระปอกก็ยังน่าดูปอกก็เลาะไปจักกี่วันก็ยังบอก จะได้กับบ่ฮับ พาคุณผู้ชมไปดูบ้านจุดเกิดเหตุกันหน่อยบ้านหลังนี้ละค่ะ
ที่น้องไอแอลน้องอายุสิบแปดวันเสียชีวิตนะคะ
วันนี้ก็มีญาติแล้วก็เพื่อนบ้านได้มีการนิมนต์พระสงฆ์เจ็ดรูป
มาทำพิธีทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับน้องไอแอล
พร้อมกับให้พระสงฆ์พรมน้ำมนต์ที่บริเวณตู้เสื้อผ้า
ที่ผู้ต้องหานำร่างของน้องไอแอลไปแอบซ่อนไว้
ทางครอบครัวได้มีการบริจาคตู้เสื้อผ้าให้กับวัดเลยนะคะ
ตามความเชื่อว่าวิญญาณของน้องไอแอลจะสิงอยู่ในตู้เสื้อผ้า
รวมทั้งครอบครัวก็ไม่อยากเห็นตู้เสื้อผ้านี้แล้ว
เพราะเห็นไปมันก็เป็นตราบาปมันก็รู้สึกสะเทือนใจนะคะ
หลังจากที่พระสงฆ์ทำพิธีเสร็จสิ้น
ญาติเองก็ได้มีการยกตู้เสื้อผ้าเนี่ยคุณผู้ชม ลงจากบ้าน
แล้วก็นำขึ้นรถกระบะไปไว้ที่วัดห้วยติ่งทานทอง
เพื่อให้พระสงฆ์รับเอาไปโดยบอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าผีสิง
ตามความเชื่อแต่พระเนี่ยก็ไม่กลัวนะคะเดี๋ยวจะเอาไว้ใช้ประโยชน์นั่นแหละนะคะ